คือพระเนี่ยทำพิธีอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์ให้กับศรีกา

อย่างใกล้ชิดและศรีกาอยู่ในชุดนุ่งกระโจมอกนะครับ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอ

ไม่เหมาะอย่างไร คือไม่ใช่แค่ศรีกานุ่งกระโจมอกแล้วเนี่ยเอาน้ำมนต์มาตักอาบรดให้เนี่ยนะฮะ บางช่วงนี่
เอามือไปวางเนี่ย แม้จะบอกว่ามีเครื่องรางไปวางบนศีรษะแต่แหม
ผมโดนตัวศรีกาอย่างนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ คือความจริงมาโอ้โห
พิกัดเนี่ยเขาแจ้งบอกว่าเป็นพระที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ไม่ให้ไม่เป็นชุดกระโจมอกก็มีชุดอื่นทั่วไปก็มี
แต่ก็ใกล้กันเหลือเกิน แล้วมันก็ใกล้กันเหลือเกินเห็นไหม ค่ะ
แต่หนักนี่คือนุ่งกระโจมอกใส่ผ้าถุงมาเลย
เราสอบถามไปยังท่านผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
พอบุญเชิดกิติธารางกูลนะฮะท่านบอกว่าเห็นแล้วคลิปนี้เนี่ย
คลิปวีดีโอการประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ตรงนี้เนี่ยเห็นแล้ว ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
เพราะเป็นการประกอบพิธีที่พระใกล้ชิดกับศรีกามากเกินไป
แล้วตามหลักคำสอนทางศาสนาพุทธ มีก็คืออย่างเช่นการประพรมน้ำมนต์เนี่ยอันนี้ได้นะ
เพื่อความเป็นสุริมงคลของญาติโยมแต่อาบน้ำมนต์แบบนี้พิธีกรรมทางศาสนาพุทธไม่มีนะฮะ
มันเป็นแค่กระแสตามโลกโซเชียลว่าต้องไปอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์
ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพระสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง
ต้องเรียนตรงๆว่าเกินความเหมาะสมนะครับ เกินความเหมาะสม เพราะว่าการประพรมน้ำมนต์ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็เห็นอยู่ว่ามีแบบเดียวก็คือประพรมน้ำมนต์จากที่หลังจากที่พระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เจริญชัยมงคลคาถา
เอาคล้ายๆกับเครื่องรางวางไว้บนหัวสีกา แล้วก็เหมือนแบบท่องคาถาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยถูกหลักตามพุทธศาสนาไหมคะ อ๋อ
ไม่ถูกเลยครับไม่ถูกเลยไปคนละทิศคนละทางเรียกว่าภาษาพี่เรียกว่าเลอะเทอะแม้ว่าจะเป็นอาบัติเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่เหมาะสมโดยประการทั้งปวงครับผม
อันนี้ต้องปรับไว้หน่อยครับท่าน ให้ทำต่อให้ทำแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้นี่พูดตรงๆนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะไปที่วัดแห่งนี้นะฮะ
ตอนนี้รู้พิกัดวัดแล้วอยู่ที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยาเพื่อจะไปแจ้งเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระที่อยู่ในคลิปว่ามันไม่เหมาะสม และต้องเลิกทำซะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไงรายงานความคืบหน้าให้ทราบอีกทีนึง